คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์แรกนี้ก่อนนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหล่อนจ้อนไม่ใส่อะไรเลย
แล้วก็วิ่งล่อนไปทั่วท้องถนนเลย
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาจะตามมาควบคุมตัว
เพราะถ้าให้ล่อนจ้อนแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
สักพักเขาไปยืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้า
ตุ้มเขาพูดแบบนี้แล้วเขาไปทำอะไรกับเสาไฟ

เป็นตู้หรือ
ใบผู้สิ

โอ้โหวิ่งหนีออกมาจากตลาดนัด
แล้ววิ่งล่อนจ้อนอยู่กลางถนนแบบนี้
สักพักนึงไปเกาะเสาไฟไปนั่งคร่อม

ใช่ฮะแล้วก็พูดบ้านเลขที่พูดชื่อที่อยู่

กว่าที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่

คือชาวบ้านต้องช่วยกันกระจายกำลังเลยนะ
กระจายกำลังทั้งวิ่งทั้งเดิน
ทั้งอะไรติดตามตัวผู้ชายคนนี้ไปนะฮะ
จังหวะที่เขาอยู่ตรงโคนเสาไฟ

เป็นคนหมู่สี่ตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่ตลาดนัดย่านถนนสุวินทวง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซา

พ่อค้าแม่ค้าตกตกใจโดยเฉพาะแม่ค้าสาวคุณ
ตกใจเลยผู้ชายคนนี้วิ่งแก้ผ้าอยู่แบบนี้นะครับ
ต่อมาตำรวจช่วยกันล้อมจับผู้ชายคนนี้
ซึ่งเจ้าตัวนะคุณนะนี่ตอนที่อยู่เสาไฟ
สักพักหนึ่งเขาก็วิ่งหนีไปอีก
แล้วก็ไปนอนแผ่หราอยู่ริมถนนคุณ
เนี่ยทั้งนอนหงายและนอนคว่ำ
ตอนนอนหงายไม่เท่าไหร่ตอนนอนคว่ำเนี่ยผมกลัวเหลือเกิน

เออกลัวจะคานถูไถแบบนี้นะครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมาควบคุมตัวเอาไว้
คุณผู้ชมฮะ หลายคนกล้ากลัวๆนั่น
พี่วินถือไม้ไว้เตรียมป้องกันตัว

พวกเราใครเข้าก่อนใครเข้าก่อนดิ

สักพักหนึ่งเข้าไปช่วยมัดแขนไว้ได้
แล้วเขาก็ดูสยบแล้วนะสงบลงแต่โดยดีนะ
แล้วก็ช่วยมัดแขนแล้วก็เอาผ้าปิดจุ๊เอาไว้นิดหนึ่ง
แล้วก็รถตำรวจมาพอดีก็พาขึ้นรถตำรวจฮะ

เป็นพี่คนหนึ่งที่โอ้เขาก็กล้าดีนะ
ไปช่วยจับผู้ชายคนนี้มาเล่าให้ฟังบอก
ผู้ชายคนนี้นะตอนแรกไปแก้ผ้า
ลงไปแช่น้ำในบึงข้างทางนี้

นี่เขาแก้ผ้าอยู่แล้วเขาก็ก้มกราบพื้นเลย
แล้วหลังจากนั้นเขาวิ่งไปเข้าห้องน้ำที่ตลาดนัด
แล้วก็เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายจนต้องตามควบคุมตัวนะครับ
คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นผู้ชายคนนี้บอกว่า
ผมนะพักอยู่กับญาติที่แคมป์ก่อสร้างที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซานี่แหละ
ตำรวจพาขึ้นรถไป
กะจะเอาไปส่งนะฮะไปถึงแคมป์
ผู้ชายคนนี้คุณกระโดดลงจากรถตำรวจเฉยเลย
ทั้งเชือกก็ยังมัดข้อมืออยู่นะ

จากเมื่อคืนจนป่านนี้จะเที่ยงแล้ว

ไม่รู้ป่านนี้วิ่งไปไหนต่อไหนแล้วนะฮะ
เสื้อผ้าก็ยังไม่ใส่มีแต่ผ้าผืนเดียว
ที่ชาวบ้านเขาเอามาให้คุมไว้นะ